เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
จานิวว่าขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็หวังว่าตัวเขาเองจะเป็นคนสุดท้าย

จากเหตุการณ์ความเห็นต่างทางการเมืองที่เกิดขึ้นครับ
ก็บอกว่าคดีนี้น่าจะมีการจับแพ้
เพราะลึกแล้วเนี่ยคดีนี้มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงนะฮะ

วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ไปส่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงไปตอบกระทู้
ที่มีการตั้งกระทู้ในสภาเรื่องของคดีของจานิว
คือเมื่อวานนี้ไงพลเอกประวิทย์ไม่ได้มาเอง
แต่ให้พลเอกชายชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมา
ทีนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ถ้าสุขภาพไม่ไหวนะก็ไม่ต้องไปรัฐมนตรีสิ

ถูกต้องหมายถึงว่าสมัยที่จะมีการตั้งคอรมอลเนี่ย

เพราะมองว่ารัฐบาลไม่มีมาตรการดูแลความปลอดภัย
ให้กับนักกิจกรรมทางการเมืองมีแต่สร้างปัญหา
นอกจากนี้ยังตำหนิพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีด้วยว่า
กรณีของจานิวเนี่ยควรให้กำลังใจไม่ใช่ไปแซวว่า

ก่อนนายกก็เหมือนกับพูดให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
แต่ก็พูดเรื่องอื่นอยู่นะเรื่องของการดูแลความปลอดภัย

ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ที่ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูด
มันก็สอดคล้องกับคุณจิรายุห่วงทรัพย์
เมื่อวานนะคะสสพักเพื่อไทยก็พูดในที่ประชุมสภาเหมือนกัน
ก็บอกถึงกรณีนี้แหละบอกว่า
ที่นายกบอกแบบนี้ฝากบอกนายกด้วยนะ
อันนี้คือคุณจิรายุพูดในที่ประชุมสภาเหมือนกัน
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาจานิวมีการโพสต์เฟซบุ๊คเป็นครั้งแรก
หลังจากที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายจนต้องเข้าโรงพยาบาล

ขอบคุณประชาชนผู้รักประชาธิปไตยจำนวนมากครับ
ที่มีความเป็นห่วงยืนเคียงข้างช่วยเหลือในทุกด้าน
รวมไปถึงรับทราบสิ่งที่เพื่อนทุกคนกำลังดำเนินการให้อยู่
เรื่องของคดีความและเรื่องของการทวงถามความยุติธรรม

จมูกก็มีเลือดซึมอยู่บ้างแล้วก็เดินเซเล็กน้อย
ต้องใช้เวลาในการรักษาตัวพร้อมระบุด้วยว่า
สมควรมีประชาชนคนไหนในประเทศถูกกระทำแบบนี้อีกต่อไป
ขอให้เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้นเป็นกรณีสุดท้าย

อันนี้ก็ต้องสืบสวนกันต่อไปว่าในเชิงลึกแล้ว

และจะมีคนอยู่เบื้องหลังจริงหรือไม่นะครับ
คือที่ผ่านมานี้เราก็พยายามตามความเคลื่อนไหวของจานิวนั่นแหละ
แล้วที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยจริงจานิวเอง

แต่ก็บอกผ่านเพื่อน แล้วให้เพื่อนเป็นคนพิมพ์ให้นะคะ